สุพรรณบุรีนี่ก็โหดไม่แพ้กันเลยนะคะโจรอ้วนผอมบุกมาถึงห้องนอน
ในห้องนอนเนี่ยมีผู้ชายมีภรรยาแล้วก็ลูกนอนอยู่ด้วยกันสามคน
โจรเข้ามาถามสร้อยคอทองคำอยู่ไหน
ฝ่ายผู้ชายงวงเงียขึ้นมาบอกกูจะนอนกูไม่เล่น
เท่านั้นนะคะโดนเจาะยิงเข้าไปที่คอสองนัดนะคะ
เสียชีวิตต่อหน้าลูกเมียเลยค่ะโอ้โหแล้วคนร้ายเนี่ยคว้าเอาสร้อยคอทองคำ
สองเส้นน้ำหนักรวมเจ็ดบาท เอาออกไปจากหัวเตียงแล้วหนีไปเลย
ฝ่ายภรรยาบอกไม่เห็นหน้าคนร้าย
หลายคนบอกว่าไม่เห็นได้ยังไงคือมันใกล้กันขนาดนี้เขาบอกว่า
สายตาสั้นสี่ร้อยแล้วคือทุกคนกำลังนอนอยู่เธอไม่ได้ใส่แว่น
คือเธอเห็นทุกอย่างเบลอไปหมดเลยเห็นแค่รูปร่างว่าโจรคนหนึ่งรูปร่างถวม
อีกคนนึงรูปร่างผอมแต่หลายคนให้เหตุผลแล้วก็ให้ความคิดเห็น
ตรงกันอย่างหนึ่งว่าคนร้ายต้องรู้จักกับผู้ตายไม่งั้นจะบุกขึ้นมา
ถึงห้องนอนได้ขนาดนี้เลยเหรอเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
สุพรรณบุรีสองทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะผู้ตายคือหารดอนปรูหรือว่า
วันเฉลิมสายหยุดนะคะสภาพศพคือนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
กนิกในห้องนอน สภาพศพมีแผลถูกยิงด้วยปืนเก้า
มมกระสุนเจาะกกหูขวาค้างอยู่ที่ลำคอหนึ่งนัดนะคะ
ภรรยาบอกว่าคนร้ายเนี่ยมากันสองคนท้วมหนึ่งคนผอมหนึ่งคน
ใช้ผ้าปิดบังใบหน้าบุกมาถามหาสร้อยคอทองคำ
หานพูดแค่บอกว่ากูจะนอนกูไม่เล่น โจรสองคนก็จ่อยิงทันทีสองนัด
แล้วคว้าสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทหนึ่งเส้น
บาทอีกหนึ่งเส้นที่แขวนอยู่ตรงหัวเตียงไปทันที
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปก่อเหตุ
น่าจะต้องรู้จักกับผู้ตายและเคยเข้าออกบ้านหลังนี้
งั้นคงไปไม่ถูกว่าผู้ตายนอนอยู่ห้องไหน
ทีมข่าวเราไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนถึงบ้านหานดอนปรูนะคะ
ทุ่มห้านาทีค่ะเห็นคนร้ายสองคนลักษณะตรงกับที่
ภรรยาคนตายระบุนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้ากล้องไปนะคะ
มอเตอร์ไซค์สีแดง กล้องวงจรปิดตรงนี้จะเห็นว่า
คนขี่สวมเสื้อสีขาวคนซ้อนสวมเสื้อสีดำ
วงจรปิดอีกตัวหนึ่งสองทุ่มห้านาทีเหมือนกันจับภาพแล้วก็เสียง
ช่วงที่คนร้ายขี่รถมุ่งหน้าไปบ้านผู้ตายด้วยความเร็วค่ะ
นี่ค่ะ ห่างจากบ้านผู้ตายประมาณแปดร้อยเมตรนะคะ
จะเห็นภาพคนตายขี่ผ่านกล้องไป นี่ค่ะ แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจร
ปิดหน้าตลาดดอนปรูในเวลาสองทุ่มสิบแปดนาทีนะคะ
จะเห็นคนร้ายเนี่ยขี่รถออกจากหมู่บ้านข้ามสะพานนี่ค่ะ
คนซ้อนเสื้อดำคนขี่เสื้อขาวเห็นไหมคนซ้อนตัวผอม
คนขี่ตัวท้วมครับขี่ข้ามสะพานไปตรงนี้คือจุดสุดท้ายที่กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะคะ
จะเห็นว่านี่เห็นมือยกขึ้นมาคนร้ายที่สวมชุดดำพยายามดึงหมวกไอ้โม่งออก
ทั้งหมดนี้คือนี่นี่ดึงออกแล้ว นี่กล้องวงจรปิดทั้งหมดในบริเวณโดยรอบนะคะ
ส่วนกล้องวงจรปิดในบ้านหานดอนปรูก็มีเหมือนกันตำรวจเก็บไปเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
เราส่งคุณเลิฟระวีการลงพื้นที่วัดโพนรมิตรที่อำเภอศรีประจันทร์ค่ะ
ที่ตั้งศพของหานดอนปรูนะคะได้คุยกับภรรยาของหานเธอบอกว่า
เสียงปืนมันยังดังกล้องในหูเธออยู่เลย เธอเสียใจมากที่ช่วยอะไรสามีไม่ได้เลย
แต่ตอนนั้นเธอก็ต้องห่วงลูกไว้ก่อนเธอบอกว่าณตอนนั้นสิ่งที่เธอทำได้อะ
กอดลูกไว้แล้วก็พูดแค่ว่าสร้อยคอทองคำอยู่ตรงหัวเตียง
คนร้ายก็คว้าสร้อยคอทองคำไปสองเส้น แล้วก็หนีไป
สองเส้นนี้เนี่ยคือของเธอกับลูกนะคะ ห้าบาทของเธอสองบาทของลูก ครับ
ส่วนของหารที่มีสร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบบาทที่เคยใส่ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กเนี่ย
หารเก็บไว้อีกที่หนึ่งก็เลยไม่ถูกขโมยไปค่ะเธอเชื่อว่าคนร้ายมาก่อเหตุอะ
ไม่หวังอย่างอื่นคงไม่มีปมอย่างอื่นนอกจากเรื่องของสร้อยคอทองคำแน่นอน
เขาบอกเขาเจ็บคอ หนูก็ถามว่าอยากอยากกินอะไร
เขาบอกเอาข้าวจานน้ำก็ได้หนูหาข้าวให้เขา
ขอบคุณที่ดูแลมาตลอดสิบปี
ดูแลดีมากดูแลลูกดีมาก
ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนรู้จักอะไรอย่างนี้
เพราะว่า คนรู้จักเขาอะ
เพราะว่า ต้องรู้ว่าเขาชอบใส่ทองอะไรอย่างนี้
บอกว่านั่นคือคำพูดสุดท้ายที่ได้คุยกันครับส่วนแม่ของหานก็บอกเหมือนกันนะคะ
ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยแม่กำลังเดินเข้าครัวจะไปนึ่งไก่ไหว้เจ้า
ได้ยินเสียงดังปั้งปั้ง

แต่พอเดินเข้าไปดูเห็นลูกสะพ้ายร้องไห้
ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะลูกแม่ยิงตัวตายเหรอ
แต่พอลูกสะพ้ายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแม่มั่นใจเลยว่าคนร้ายเนี่ยมาปล้นทองลูกแม่แน่
เพราะว่าลูกใส่ทองเป็นประจำ
บ้านเนี่ยคนเข้าออกเยอะเพราะว่าเปิดเป็นร้านขายของชำ
แล้วก็มีเพาะลูกไก่ชนขายอีกเพราะฉะนั้นลูกค้านี่เยอะมาก มันอุกอาจเกินไปแล้วมันถึงกับเอาถึงชีวิต มีอะไรกันมึงทำไมไม่ไม่นั่นอยากได้อะไรแม่เคยพูดว่าอย่าขอชีวิตอยากได้อะไรบอกเลยจะให้หมดทองยองเงินทองมีอะไรเอาเลยเดี๋ยวไม่ตายจะหาใหม่อยากจะรู้อยาก
จะถามว่าเพราะอะไรมีสาเหตุอะไรถึงต้องเอาคันชีวิต
มีอะไรทำไมไม่นั่นอยากได้อะไรทำไมไม่บอก
เอาสิของเขาของเอาอยากได้เอาเราเอาไปเลย
จะเอาถึงชีวิตแม่เคยบอกอยู่แล้ว
ขอชีวิตอยากให้เขามามอบตัวเพื่อเขาทำผิดแล้วก็ต้องมาทำรับกรรมที่เราทำไว้
ซึ่งที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
พอตรวจสอบดูเนี่ยปรากฏว่าที่หลังบ้านมันเป็นไร่อ้อย
ก็มีทางเดินจากไร่เข้ามาที่ข้างบ้านได้ค่ะ
เลาะเข้ามาก็จะเจอกับเล้าไก่ แล้วก็จะมีทางเดินเล็กข้างบ้าน
เดินตรงเข้าไปจะเจอประตูไม้ซึ่งทุกคนเชื่อว่าคนร้ายอะน่าจะมาทางประตูนี้แหละ
เพราะว่ามันติดกับห้องนอนของผู้ตายนะคะ
ตรงนี้คือเล้าไก่เนี่ยเดินเลาะเข้าไปตามเส้นทางตรงนั้น
นี่ค่ะผ่านเล้าไก่เข้าไปแล้วก็ตรงเข้าไปตรงกำแพงสีชมพูที่อยู่ริมมุมสุด
ที่เห็นเงานักข่าวเดินไปนั่นแหละ
ตรงนั้นจะมีประตูไม้อยู่นะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นประตูไม้ที่ติดกับหน้าต่างสีชมพู
มันติดกับห้องนอนคนตายเลยคิดว่าคนร้ายน่าจะเข้ามาทางนี้
เพื่อนบ้านบอกคุณเลิฟว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครพบความผิดปกติอะไรเลย
คาดว่าคนร้ายนี่อาจจะเข้าทางหลังเล้าไก่หรือเปล่า
เสียงปืนได้ยินชัดเจนแต่ไม่ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์
ถามว่าเป็นเพื่อนบ้านกับหารมานี่หารเขาเป็นคนยังไง
เขาบอกหาเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะ ถือว่าเป็นคนดีคนนึงเลยแหละ
นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแค่ปล้นทองอย่างเดียว

เบื้องต้นผู้กำกับสพศรีประจันทร์นะคะก็บอกว่า
ชุดสืบสวนกำลังลงพื้นที่ติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ว่าทั้งคู่น่าจะรู้ความเป็นไปของคนในบ้าน
แล้วก็รู้เส้นทางหลบหนีเป็นอย่างดี
เบื้องต้นตอนนี้ตั้งปมสังหารเป็นฆ่าชิงทรัพย์
แต่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
นี่ ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขาแค่ชื่นชอบปืนเฉย
หรือว่าโพสต์ข่มขู่มีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า

ใช่ค่ะแต่ว่าตำรวจได้กล้องวงจรปิดจากในบ้านไปแล้ว
ก็น่าจะมีเบาะแสอะไรมากเพิ่มขึ้น ครับ